ให้เยอะนะครับ
วันนี้เรามากันเร็วกว่าในเวลาปกติ
เราจะมาหกโมงตรงนะครับหลังครบทรงชาติ

ครับ เอาละฮะเรื่องแรกวันนี้
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยห้าโมงครึ่งวันนี้

ทำไมอะ นั่งกิน
นั่งกินนั่งกินนุ่งกินนี่กินอะไรทำอะไรอยู่เลย
แล้ววันนี้พี่หนุ่มมาเช้าคนอื่นเลยนะ

ใช่ ก็เลยมานั่งนอน เดี๋ยวนี้

ไม่เห็นตัวแต่ได้กลิ่นใช่ไหม ใช่

ถ้าอ่านข่าวปกติแล้วก็น้ำท่วมเนี่ย
งั้นกันแล้วก็ฉันก็เลยนั่งนั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้นะ

ต่อไปเป็นแบรนด์เนมแอร์เมส

รองเท้าอะไรนะรองเท้าข้างเดียว

ด่าดัจจริตจะไม่อ่านข่าว ปกติก็จะเขาจะ
หน่อยเขาจะเอง เขาปวดหลัง ข่าวต่อไปเป็น
แบรนด์เนมแอร์เมส ขยับตัว
โทษค่ะแม่ ไปข่าวกันก่อนแล้วกันเรื่องเสี่ยท็อปพี่หนุ่มเออวันนี้
วันนี้นะครับกรณีของเสียท็อปนะครับ
วันนี้ก็เรียกว่าเสียท็อปเองก็ได้มีการให้ข้อมูล

ไปดูของทนายรณรงค์ก่อน
คือธรรมดาก่อนหน้านี้นะครับทนายรณรงค์เองเนี่ย
ก็ได้มีการออกมาประกาศให้ความช่วยเหลือนะครับ
น้องดาริน ซึ่งน้องดารินเนี่ยก็เป็นเจ้าสาวของทางเสี่ยอานเสี่ย เสี่ยท็อปนะครับ เสี่ยท็อป
ปรากฏว่าล่าสุดนะครับทางเพจของทนายรณรงค์นั้น
เขาได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับ
ว่าเขาเองเนี่ยนะครับขอยุตินะครับในการให้ความช่วยเหลือเจ้าสาวกรณีเจ้าบ่าวหมื่นล้าน
โดยทนายรณรงค์เปิดเผยนะครับว่านับตั้งแต่เข้ามาช่วยดำเนินการในเรื่องนี้
ฝ่ายเจ้าสาวเองเนี่ยนะครับมีการผิดนัดตลอดนะครับ
ทั้งที่เจ้าสาวเองเนี่ยเป็นฝ่ายนัดทนายสี่วันสี่ครั้ง
แต่ยกเลิกทุกครั้งโดยมักจะบอกยกเลิกกลางดึก
ทนายรณรงค์บอกว่าสำนักงานของตนเองก็มีงานทำเป็นหลักแหล่ง
มีการขึ้นศาลมีการว่าความมีการสืบพยานต้องไปโรงพักเพื่อเก็บหลักฐานในคดีอื่นอีกมากมาย
การนัดแต่ละนัดนั้นก็เรียกว่าจะต้องพยายามเคลียร์คิวให้
แต่สุดท้ายแล้วเขากลับมายกเลิกนัดหลายครั้ง
ครั้งสองครั้งแรกยกเลิกก็ยังโอเคนะครั้งที่สามเปลี่ยนทนายเป็นทนายปิยนัทไปให้
แล้วก็ยกเลิกครั้งที่สี่เปลี่ยนเป็นทนายผู้หญิงแล้วก็ยกเลิกอีก ก็
นี่นะฮะคือเหตุผลครั้งสุดท้ายที่เขายกเลิกตนรับไม่ได้ก็คือประเด็นที่ว่า
เขาบอกว่าเขาคุยกับผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่จะพาไปแจ้งความเอง
โดยผู้ใหญ่ของเขารู้จักกับตำรวจในกองปราบสามารถนัดตำรวจในกองปราบให้ได้
เราจึงมองว่าเราเป็นผู้เล็กนัดตำรวจในกองปราบให้เขาไม่ได้
จึงขอถอนตัวดีกว่าและถ้าเกิดอะไรขึ้นคดีนี้ไม่เกี่ยวกับเราอีกแล้ว
แต่ทางตัวของดารินเองก็รู้สึกว่าจะไปแจ้งความแล้วนะ
จะเข้าไปแล้วจะเข้าไปที่กองปราบเองแล้วแล้วก็ไปที่ปอทก็คือเรียกว่าไปปรึกษา
แล้วก็ไปให้ทางตำรวจสอบข้อมูลว่าเป็นยังไง
คือตอนนี้เนี่ยด้วยมูลความผิดเนี่ยระหว่างเสียท็อปกับทางดารินเนี่ยมันยังไม่ปรากฏอยู่แล้ว
เพราะว่าในมุมของทางตัวของ เสี่ยท็อปเองเนี่ยเขาได้มีการไปเซ็นสลักหลังเอาไว้ให้ ในทะเบียนหย่า อืม
ว่าเขาเองก็จะรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในระหว่างการวิวา
วันนี้คุณสัมภาษณ์เขาแล้วทั้งหมดเป็นยังไงบ้าง

คือเขาก็เขาก็เสี่ยท็อปใช่ไหมเสี่ยท็อปเขาก็พูดในมุมของเขาอะนะฮะคือก็ถามเขาบอกเขาขายเห็ดจริงไหมเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขายตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้ขายเห็ดทอด
อาชีพให้เมีย เก่า เออ แต่ เขาหาอาชีพให้ภรรยาเขา ในการทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามเขาบอกว่าเนี่ยเอ่อเรื่องของเงินล่ะเป็นยังไงเขาก็บอกว่าเงินที่แบบคุณทำไมถึงไม่มีการชดใช้เขาบอกเขาเซ็นรับสภาพหนี้ไปก่อนนั้นอยู่แล้ว
แล้วเขาบอกอีกอย่างหนึ่งทางเจ้าเจ้าสาวก็บอกว่าก็เห็นไม่เห็นอีเวนต์มาทวงแล้วเหมือนกันก็ยังคิดว่าเสียท็อปจ่ายไปหมดแล้วด้วยซ้ำไป
แต่เขาบอกว่าก็ยังไม่ได้จ่าย
ยังยังยัง คือฮะ แล้วเงินอยู่ที่ใคร

คือเสียท็อปเองเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยนะครับ เอ่อ เอ่อเหมือนกับไป ไปฮ่องกงเนี่ยเพื่อที่จะไปจัดการเรื่องเงินของเขาเอง
เอาเงินที่เขาบอกเขาบอกว่าเงินเขาอยู่ฮ่องกงใช่ไหมคะ อืม
พี่หนุ่มแล้วเขาจะกลับมาไหมคะ เนี่ยครับ
นี่นะอันนี้เป็นเป็นไลน์ที่เขามีการพูดคุยกันนะ ระหว่างทางดารินกับทางเสี่ยท็อป ฮะ
เขาบอกเขาจะกลับมาเขาบอกว่าเดี๋ยววันจันทร์หน้าเนี่ยเขารู้เรื่องแล้วว่าเขาจะกลับได้วันไหนแล้วเขาจะบอกมาอีกทีหนึ่ง อ๋อคือเขา

เขาบอกเขาจะกลับเขาบอกเขาจะกลับมาแล้วเขาจะมาชี้แจงอีกทีหนึ่ง
แต่ในขณะเดียวกันวันนี้ทางไทยรัฐออนไลน์ก็มีการพูดถึงกระแสข่าวบัตรคณะทำงานในรัฐบาลของไม่ใช่ของคุณยิ่งลักษณ์นะใน
ยุคของคุณทักษิณชินวัฒน์ ก่อนไปอีก
ผู้อ้างว่าเป็นเสียท็อปเนี่ยตอบว่าตามบัตรประจำตัวเนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าสังกัดท่านใดตรวจสอบแล้วบัตรของจริงใช่ใช่
ไม่ใช่หรือครับไม่ได้มีการแอบอ้างใด
ส่วนเรื่องพาสปอร์ตที่ใช้เดินทางที่มีกระแสข่าวว่า
พาสปอร์ตสีน้ำเงินเนี่ยมันก็สำหรับทำงานทางการทูต
นักการทูตหนึ่งแล้วแล้วก็ทำงานเมื่อเป็นรัฐมนตรีเป็นอะไร

เขาบอกว่าพาสปอร์ตสีน้ำเงินเนี่ยผู้อ้างตัวเป็นเสียท็อปตอบติดตลก
ก่อนที่จะบอกว่าเป็นพาสปอร์ตที่คนทั่วไปปกติก็ใช้กันว่ะ

เขาบอกถ้าตอบอย่างนี้คงไม่ใช่แล้วล่ะ

แล้วก็แบบว่าคนที่เป็นรัฐมนตรีที่ปรึกษารัฐมนตรี

แต่อันนี้ก็คงตอบเริ่มไม่ตรงแล้ว

นักข่าวคือมีการอ้างว่าเป็นเสียท็อปกรอบไปตอบมาในไทยรัฐออนไลน์เนี่ยนะฮะ

บัตรลวงวิวาหาตังระบุเป็นสายเปย์

เขาสอบถามเรื่องความรักว่าจะเอายังไงดี

เดินหน้าต่อไปเจอมาเยอะเจ็บมาเยอะ

และคู่ควรและเขารักเราก็แต่งอีกว่ะ

ทำไม ดูจากสัมภาษณ์กับที่ไทยสัมภาษณ์ทางไทยรัฐ แต่งได้

ผู้หญิงที่ดีมีอีกเยอะ

แสดงว่าแต่งงานมาหลายครั้งแล้วล่ะสิ

ถ้าใช่จริงจังก็น่าจะประมาณหกครั้ง

หกครั้งถ้าเป็นแค่แฟนหรือคู่ควงเยอะมากแต่ทีละคนนะแต่บอกไว้ก่อนนะครับ
ผมไม่เคยคบซ้อนนะผมคบทีละคนเพราะเวลาผมมีแฟนอยู่เนี่ยจะอยู่ด้วยกันเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
เขาว่าอย่างนั้นนะแล้วก็นี่ขอใช้คำว่าผู้ที่อ้างตัวเป็นเสียท็อป
เพราะการสัมภาษณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากไลน์ฮะเกิดจากไลน์

สัมภาษณ์ก็คือว่าก็คือสัมภาษณ์ในไลน์ล่าสุดเนี่ย
เกิดจากไลน์ทั้งหมดเลยนี่ทางไทยรัฐออนไลน์เกิดทางทางไลน์ทั้งหมดเลยนะครับ
ต่อไปเขาก็ถามอีก เขาก็ถามอีกว่า ถูกตั้ง ว่าเสียกรรมลอเนี่ย
ตอนนี้คนทั้งบ้านทั้งเมืองเขาเรียกว่าเสี่ยงเสียกรรมลอเนี่ย
ถูกตั้งฉายาว่าเสียกรรมรอเนี่ยรู้สึกยังไงนะ
เจ้าตัวก็สวนเลยว่าห้ามพระอาทิตย์ห้ามปากคนนะ
ห้ามไม่ได้หรอกครับเรารู้ตัวว่าเราเป็นอะไรแค่ไหนพอ
สรุปคุณรวยจริงไหมคุณรวยจริงไหม
เสียท็อปเขาบอกว่าไงถ้าคนไม่รู้จักคำว่าพอเพียงอีกนั่นนะครับ
มีเป็นหมื่นล้านแสนล้านมันก็ไม่ได้เรียกว่าร่ำรวย
ปกติแล้วไม่มีใครเข้ามานั่งถามบอกเปิดเผยกันหรอกครับ
ว่าเก่งเนอะไปได้เรื่อยเหมือนกันเนาะนะ
ว่ามีคนที่เขามีมากกว่าเรามีอีกเยอะแยะเขาก็ไม่เปิดเผยกันหรอก
ผมแค่คนธรรมดาเสียขายเห็ดขี่ซาเล้งคนมีตังค์
คนมีทรัพย์สินเยอะแยะมากมายในโลกนี้ที่ไม่ถูกเปิดเผยหรือ
เหมือนคนจีนตอนนั้นรัฐบาลจีนไปเจอมีทองมีอะไร
มีเงินเป็นแสนแสนล้าน เอาเป็นว่าผมเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง
แล้วแต่พวกคุณจะตั้งฉายาพวกคุณจะเอาข้อมูลส่วนตัวของผมไปเผยแพร่ต่อสาธารณชน
ก็พูดถึงคุณสุชาติลายน้ำเงิน
คุณสุชาติเออ ไม่ใช่สุชาติเจริญนะครับ ไม่ใช่สุชาติ
สุชาติลายน้ำเงินเนี่ยอดีตสอสอหลายสมัยเนี่ย
กล่าวถึงมีชื่อเสียท็อปอยู่ในบัตรคณะทำงาน
แล้วก็เข้านอกออกในธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ย

บอกว่าตอนที่เป็นรองเลขาธิการนายกเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว
เป็นเลขาของท่านเฉลิมอยู่บำรุงนะครับ
ซึ่งดูอยู่หลายกระทรวง
ตั้งแต่กระทรวงแรงงานมหาดไทยแล้วก็กรมตำรวจเนี่ย
ส่วนตัวผมไม่รู้จักท็อปไม่รู้จักว่าเป็นใครมาจากไหน
ผมเป็นผู้แทนมาตั้งแต่ไทยรักไทย
เป็นสอสอไทยรักไทยก็มีเพื่อนสอสอหลายจังหวัด
ก็ไม่รู้ว่าเสียท็อปมาจากใครสอสอคนไหน

การเป็นคณะทำงานเนี่ยอำนาจในการแต่งตั้ง
ก็คือตัวตัวตัวคุณสุชาติเองนะฮะ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าได้เซ็นไปจริงหรือเปล่า
เพราะว่าอย่างนั้นเพราะเขาบอกว่าเขามีเอกสาร
แล้ววงเล็บด้วยนะฮะที่มีการเผยแพร่ผ่านสื่อ

พอไม่ได้ลงนามก็ไม่รู้ว่าเอกสารทำปลอมขึ้นมาหรือเปล่า

ถ้าที่ได้เซ็นแล้วเอาไปใช้ก็คือเขาเอาไปแอบอ้าง
นะอันนี้ก็ว่ากันไปอันนี้เดี๋ยว พิสูจน์ไป
โอเคอีกหนึ่งเรื่องฮะผู้สื่อข่าว
โรงพยาบาลเลย แรงเยอะใช่ไหมโอ้โหคุณนี่แบบ แรงเยอะนะ จริง คุณคิดถึงย่าเหรอ คิดถึงย่า อั้นมันอั้นมันอั้น เหรอ จริงเหรอ เธอจะตายเหรอ เออ เปิดไปฉันรู้เธอเห็นในไอจีแล้ว ฉันเห็นทั้งคู่เลยฉันเพิ่งมาเปิดไอจีดูเนี่ย ฉันเพิ่งมาเปิด
ไอจีนี้มีการมาถึงปุ๊บอ้าวเหรอฉันยังไม่ตายก็ฉัน
จัดรายการกับเธอไง เห็นมดดำนอนพังงาบพังงาบ
ใจไม่ดีเราก็เลยทักไปใน มดดำ ผมเป็นผมผิดตรงไหน ก็ผมเห็นว่าคุณเนี่ยลงไอจีของคุณแล้วคุณก็บอกว่า

ก็จะไปด้วยสิไหนเขาจะอยู่ด้วยกันก็ไปด้วยกันเลย

ที่สำนักงานทนายคู่ใจถนนแจ้งวัฒนะในตำบลครองเกลือจังหวัดปากเกร็
นนทบุรี ไปพร้อมไหมล่ะนะ ก็คือนางสาว วันวรรณรีนะฮะแสนชาติ
อายุห้าสิบหกปีเนี่ยชาวอุดรธานีเนี่ยหอบหลัก

เอ๊ะแต่เขามีเสื้อตัวเดียวแล้วทำไมใส่สีชมพูตัวนี้ตลอดเวลา

เขาบอกว่าหอบหลักฐานเดินทางเข้าพบทนายรณรงค
เนี่ยเมื่อกี้ที่พูดอยู่เนี่ยเนาะประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมให้กับสังคมเพื่อขอคำปรึกษา
แล้วก็แนะหาแนวทางในการเรียกร้องค่าเสียหาย
จากเรื่องของเรื่องเนี่ยนางสาวสินวพรหอมกลาง
อายุสามสิบสี่ปีลูกสาวของนางเนี่ยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอุดรธานี
เมื่อวันที่สิบแปดมิถุนายนเมื่อปีหกหนึ่งเนี่ยนะฮะ
มีอาการปวดท้องถ่ายอุจจาระไม่ออกทานอาหารไม่ได้แล้วก็อาเจียน
ในที่สุด ยี่สิบหก มิถุนายนประมาณตีห้าครึ่ง
หมอได้ทำการผ่าตัดฉุกเฉินเนื่องจากวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็งต้องเปิดหน้าท้องเป็นแผลเนี่ยยาวสิบสองนิ้ว
ผ่าตัดมดลูกพร้อมรังไข่ทิ้งหมดเลย
เปิดทวารทั้งตรงหน้าท้องพร้อมนำชิ้นเนื้อเนี่ยไปตรวจเปลี่ยนทางเดินไตใหม่ด้วย
หลังจากผ่าตัดไปหนึ่งสัปดาห์แพทย์กลับมาบอกว่า
ที่ผ่าไปไม่มีมะเร็งเลย
แล้วเอาอะไร แล้วไงอะ เอาจากจะเอาชิ้นเนื้อไปตรวจตอนแรกก็ต้องเลือกจากเขาอะ
ลูกสาวไม่ถ่ายลูกสาวปวดท้องลูกสาวทานอะไรไม่ได้ผอืดผอม
หมอบอกเอาละผ่านไปลูกสาวเป็นตั้งแต่วันที่ สิบแปดมิถุนา ค่ะ
มิถุนาหมอบอกเอาละผ่าตัดก็แบบฉุกเฉินเลย
ผ่าตัดกันแบบฉุกเฉินแล้วก็น่าจะเป็นมะเร็ง
เปิดหน้าท้องเอ่ยผ่าตัดมดลูกทิ้งหมดเลยนะ
มดลูกรังไข่ตัดทิ้งหมดเปิดทวารตรงหน้าท้อง
แต่ในที่สุดมะเร็งมันจะต้องตรวจได้เนื้อเยื่อเนาะ
เอาเนื้อเยื่อไปตรวจผลกลับมาหนึ่งอาทิตย์
ไม่เป็นเลยไม่มีมะเร็งเลยนะฮะ
ทำให้ผู้เสียหายปัจจุบันเนี่ยร่างกายจากคนปกติกลายเป็นไม่ปกติฮะ

ไม่ปกติเลยพี่ไปทางเดินไตใหม่
จากที่ธรรมชาติมันมีอยู่แล้วไปเปลี่ยนทางเดินให้มันใหม่
มดลูกตัดทิ้งรังไข่ตัดทิ้ง
ก็ไปเปิดหน้าท้อง มีแผล

ปัจจุบันเนี่ยร่างกายของนางก็ไม่ปกติ

ไม่สามารถทำอะไรได้ต้องพบแพทย์เป็นประจำเพื่อรับฮอร์โมน
ใช่เพราะมันเอาออกไปแล้ว
เขาบอกเลยฮะว่าเรื่องนี้เคยไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรม
จังหวัดอุดรธานีเพื่อขอความเป็นธรรมแล้ว
แต่กระทรวงสาธารณสุขจ่ายแค่เยียวยาเป็นเงิน สองแสนสี่หมื่น บาท
แต่ความเสียหายลูกสาวเนี่ยเคยทำงานเป็นครูนะ
เป็นครูโรงเรียนเอกชน
เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เป็นครูโรงเรียนเอกชนเนี่ยรายได้อยู่ประมาณสองหมื่นบาท
แต่ความเสียหายของลูกสาวเคยทำงานเป็นครูสองมือแบบ

ตอนนี้ลูกสาวต้องนอนอยู่เฉยทำงานไม่ได้

หน้าที่หลักจากกลายเป็นครูไปสอนหนังสือ
ต้องเข้านอกออกในโรงพยาบาล
เส้นประสาทหูหูรูดนะฮะ
ไม่ใช่หูธรรมดาหูรูดเนี่ยเริ่มเสื่อม
ความเสียหายตีค่าประเมินไม่ได้
ถ้าเป็นไปได้เขาบอกช่วยเถอะสักสิบล้านบาท
เพราะเราต้องดูแลคนคนหนึ่งตลอดชีวิต

คดีนี้ถ้าพิสูจน์ได้ว่าโรงพยาบาลหรือหมอประมาทเลินเล่อ
ก็น่าจะได้ค่าเยียวยาเยอะพอสมควร
ต้องให้ทนายเนี่ยฟ้องสถานพยาบาลแต่ก็ยากหน่อย
หรือจะจ้างทนายฟ้องโดยตรงต่อสาร
แต่เนื่องจากผู้เสียหายเนี่ยเอาตรง
เขาไม่มีเงินที่จะมาต่อสู้ค่าทนายหรอก
แนะนำให้ใช้ทนายจากกองทุนยุติธรรม
หรือสภาธนายความและต้องรีบดำเนินการ
เพราะคดีเนี่ยเหลืออายุอีกแค่สองเดือนเท่านั้นเอง
อุ๊ยไม่ทันหรอกกว่าจะยื่นเรื่องอีก
นี่นี่เห็นไหมล่ะรูปเห็นไหมล่ะหล่อไหมล่ะ

นี่ตื่นเต้นเขาทนายรณรงค์ไงทรงผมเห็นไหมล่ะ

อากาศแปรปวนดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกอุตุนะคะเตือนว่าอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศานะคะ
ส่วนใครที่ตั้งเป้าเอาไว้ว่าอยากจะไปเที่ยวดอยอินทนนท์นะคะ
ก็จะสมหวังค่ะเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้จะลดฮวบลงไปอีกเจ็ดองศา
เหลือเหลือเจ็ดองศาเออก็จะแบบแต่ณตอนนี้ปัจจุบันนี้คนขึ้นไปเยอะแล้วไปดู
ไปดูที่กิวแม่ปานไปอะไรคือจุดท่องเที่ยวเนี่ยเช้า

ทีนี้เรามาโดยภาพรวมนะคะวันนี้วันที่สิบเนี่ยนะคะ

ไม่เห็นค่ะลูก อ่านแว่นไม่ได้ลูกมันยาว ถอดแว่นอ่านสิ
วันที่๑๐นะคะวันนี้นะคะกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ก็พยากรอากาศว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยก็จะมีฝนฟ้าคะนองเป็นระยะนะคะ
แล้วก็ฝนตกเป็นบางแห่งนะคะ
บริเวณภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ
ภาคตะวันออกภาคใต้ก็มีความกดอากาศสูงเข้ามา

ดูโลกมันยุ่งนะ ไม่หมดไม่หมดฉันมีสองกระ ไม่ที่อ่านนี่จะหมดลมหายใจ
ปุก ค่ะแล้วก็จะมีความกดอากาศสูงนะคะมา อะไรอะ
จากประเทศจีนนะคะแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนือนะคะแล้วก็ภาคกลางตอน
นนะคะทะเลจีนใต้ด้วยทำให้ประเทศไทยตอนบน
ก็จะมีฝนฟ้าขนองอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ
ลมกันโชคแรงเป็นระยะนะคะ
หลังจากนั้นนี่นะคะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
นี่ไงก็จะมีอุณหภูมิลดลงนะคะ
เขาก็เป็นห่วงประชาชน

ให้ดูแลนี่ให้ดูแล

จะอันตรายจากฝนฟ้าขนองแล้วก็ลมกันโชคแรง
ไม่เห็นเหรอวันก่อนเขาลงน่ะ ลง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
เรือ แล้วก็เรือเล็กงดออกจากฝั่ง นะคะ
เพราะว่าฝนฟ้าขนองนี่แหละค่ะมันแรงมาก
ก็ยอดอิดดอยอินถนนอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
เคยไปเที่ยวไหม เช้าวันเดียวกันนี้นะคะอุณหภูมิยอดดอยค่ะ ไม่เคย
วัดได้ที่ เจ็ด องศาที่กิวแม่ปาน สิบ องศานะคะ
ก็อย่างที่บอกว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยทยอยขึ้นไปเป็นจำนวนมากแล้ว
ตอนนี้พูดแล้วอยากไปจังเลยอะช่วงนี้หมอไม่ให้เดินทางไกล
อยากไปพี่ผัดชอบไปมากเลย

จะมีแมงไหมจะกัดไหมแล้วมีอะไรกินไหม

ก็ให้อยู่กรุงเทพใช่ไหม

กางมุ้งให้อยู่ตอนนี้อยู่ออฟฟิศกางมุ้ง
ถามตลอดทางอย่าเอาคนนี้ไปเที่ยวถาม

ไปเขาสนุกก็จะแล้วยังไงนะเล่าสิ

แล้วเรื่องสำคัญ
พักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

ว่าโอ้โหตั้งแต่เป็นทหารมาจนถึงเป็นนายกตอนนี้โดนด่าที่สุด
เอาละกลับมากันนายกตู่นะฮะ
ก็สำนักข่าวไทยเนี่ยรายงานว่า
พลเอกประยุทธ์จันโอชาหรือนายกตู่ของเราเนี่ย

แล้วก็ได้มอบนโยบายให้กับผู้บัญชาการ
กล่าวในตอนนึงว่าขอให้นำความรู้จากการฝึก
และงานกองทัพของประเทศที่เจริญมาแล้วเนี่ย
มาพัฒนาปรับปรุงให้เกิดความทันสมัย
สามารถรองรับภัยคุกคามได้ทุกรูปแบบ
นี่นายกเขาก็ต้องให้นโยบายอะเนาะ
นอกจากนี้พลเอกประยุทธ์ยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า
ตั้งแต่รับราชการทหารมาไม่เคยต้องมาโดนด่า
เหมือนตอนมาเป็นนายก แต่ก็ต้องอดทน
เพราะอะไรอะเหรอเพราะภารกิจเนี่ยยังไม่จบสิ้น
ส่วนตัวเนี่ยยืนยันไม่ได้ต้องการจะมาอยู่ตรงนี้
แต่สถานการณ์มีความจำเป็นที่ต้องเข้ามา
แก้ไขปัญหาให้กับประเทศ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณใครคะ อีกครั้งหนึ่ง ขอบพระคุณ
เขาบอกว่าตั้งแต่รับราชการทหาร
เคยต้องมาโดนด่าเหมือนตอนมาเป็นนายกแต่
ก็ต้องอดทนเพราะภารกิจเนี่ยยังไม่จบสิ้นส่วนตัวยืนยันได้นะฮะไม่ได้ต้อง
การเลยจะมาอยู่ตรงนี้ แต่สถานการณ์

เอ้าไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
เป็นภาพหดหู่บอกญาติผู้ป่วยไร้ที่พัก

เพราะพี่ไม่ยอมเปิดสักที ไม่งั้นเดี๋ยวนางนี่ก็ขอบคุณขอบคุณ ก็พี่ชอบ

มาเมื่อเช้าผัดก็ไปโรงพยาบาลมานะ

เขาบอกว่ามีญาติผู้ป่วยและตัวผู้ป่วยเองเนี่ย

แล้วก็เพื่อที่จะมารอฉายแสงมะเร็ง
นะคะอย่างเช่นหมอนัดพรุ่งนี้เนี่ย
เขาก็ต้องเดินทางมาตั้งแต่วันนี้
เพื่อมานอนนอนรอเพื่ออะไรรู้ไหมคะ

พื่อว่าตอนเช้าเนี่ยจะได้คิวต้น
เพื่อที่จะจับคิวได้ต้นแล้วก็ทำอะไรได้เร็วขึ้น

เหมือนเป็นหอพักเนี่ยของญาติของผู้ป่วยเนี่ย

ก็ยังดีค่ะเพราะว่ามีหลังคามีน้ำมีไฟมีทุกอย่างให้ใช้นะ

แล้วก็จะทำแบบปรับปรุงใหม่ก็ต้องปิดชั่วคราวนะคะ
ญาติเนี่ยผู้ป่วยและตัวผู้ป่วยเองไม่รู้ทำยังไง

วิธีอื่นที่จะช่วยได้มากกว่านี้เลยเหรอ

ก็มารักษามะเร็ง
แต่กลัวจะเป็นไข้เลือดออก
ยังไม่รวมห้องน้ำห้องท่าอีก
นั่นแหละค่ะก็ถ้าเกิดว่าช่วยทางนี้ได้เร็วๆก็ควรที่จะมีนโยบายในการที่จะช่วยเหลือพวกเขาด้วยนะคะ
เพราะว่าคนป่วยเยอะมาก อืมนะคะ

ยังเลย ยังยังใช่พวกแต่ก็น่าสงสารนะ

เพราะว่าบางคนที่เขาเคยเห็นมาแบบบางคนก็ไปนอนอยู่บนรถถ้ามีรถก็ยังโชคดีเนาะนอนบนรถได้
แต่บางคนมันไม่มีที่จริง
แล้วบางคนก็ไม่มีเงินมาก็ไม่มีเงินติดตัวนะคะ
เพราะว่ามาจากต่างจังหวัดเนี่ยเขาบอกว่าจะไป
ถ้ามีหน่อยนึงก็ไปเช่าโรงแรมถูก
ๆหน่อยอยู่โรงแรมถูกๆเลยนะคะ
แต่ถ้าเกิดส่วนใหญ่ไม่มีตังค์

ที่สำคัญไม่มีเงินซื้ออาหารด้วย

ขอให้ช่วยหน่อยอันนี้ต้องช่วยกันหน่อยนะคะ
อีกสักข่าวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราต้องตัดเข้าครบทรงชาตินะครับ
ไปเรื่องของลาลาเบลบ้างนะครับก็ล่าสุดนะฮะ
ตำรวจเองก็รอผลชนสูตรรอบสองอีกสิบวันรู้ผลนะครับ
พลตำรวจตรีสำริดตรงเตานะครับผู้บังคับการตำรวจนครบาล
ได้มีการเปิดเผยถึงกรณีสถาบันนิติเวชวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมนะครับ
จะมีการ พาชนะสูตรพลิกศพนางสาวธิติมานรพันธ์พิพัฒน์
หรือว่าลาลาเบลพริตตี้สาวตามที่ญาติญาตินั้นร้องขอเอาไว้
เนื่องจากญาติญาตินั้นยังคงติดใจสงสัยการเสียชีวิต
โดยเฉพาะประเด็นการถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
โดยในส่วนของพนักงานสอบสวนก็จะต้องรอผลพิสูจน์ในครั้งนี้นะครับ
เนื่องจากถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญมาก
ถ้าหากว่าตรวจได้นะครับก็เรียกว่าเรื่องนี้ก็จะคลี่คลาย
แต่หากตรวจไม่ได้นะครับก็ต้องใช้พยานอื่น
เป็นพยานหนึ่งที่ละเลยไม่ได้มาร่วมวิเคราะห์ด้วย
โดยต้องรอผลการตรวจพิสูจน์อย่างเป็นทางการของทั้งสองสถาบัน
ซึ่งอาจจะตรงกันหรือว่ามีอะไรใหม่ก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน
ส่วนผลการชนสูตรของนิติเวชโรงพยาบาลจุฬา
ถึงเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศนั้น
ยังพบเพียงร่องรอยถลอกบริเวณอวัยวเพศ
ส่วนผลชนสูตรขั้นสูงนั้นยังเปิดเผยไม่ได้นะครับ
ต้องรอผลการตรวจของสถาบันนิติเวชวิทยาศาสตร์มาประกอบซะก่อน
ก็คาดนะครับว่าจะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการเนี่ย
ก็หลังจากนี้ประมาณสิบวันคุณผู้ชม
แล้วก็มีประเด็นใหม่ที่เกิดขึ้นอีกหลายอย่างนะครับ
ที่ต้องมีการดำเนินการสืบสวนต่อไป

ทางภูมิครับการตำรวจนครบาลแปดยังกล่าวด้วยนะครับ
ว่าในส่วนของนายรัชเดชวงธบุตรหรือว่าน้ำอุ่น
ผู้ต้องหานะครับหลังจากที่ครบฝากขังผลัดแรกไปแล้ว
ทางครอบครัวของน้ำอุ่นนั้นยื่นขอประกันตัวนะครับคุณผู้ชม

ทางพนักงานสอบสวนนะครับได้มีการยื่นคำร้องขังผลัดที่สองแล้วด้วยนะครับ
โดยพนักงานสอบสวนยังมีเวลาสรุปสำนวนอีกหกผลัดหรือเจ็ดสิบสองวัน
ก่อนสรุปสำนวนให้อายการส่งฟ้องตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไป

ก็เรียกได้ว่ายังต้องอยู่ต่อตอนแรกที่บอกผลัดแรกสิบสองวันใช่ไหม

เตรียมโยนค่ะ อ้าวนะครับ
ก็เดี๋ยวเตรียมเคารพทงชาติคุณผู้ชมครับ
ก็หกโมงนะฮะอีกสามสิบวินาที

เราจะไปดูว่าโรงพยาบาลอะไรนะมดดำนะ
เราไปดู
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย

ฟ้าอากาศที่ญี่ปุ่นเอาใครจะไปญี่ปุ่นนะคะณกรุงโตเกียวให้นะคะเตือนให้ระวังกรุงโตเกียวให้ตรงอะไรนะ
ให้ระวังค่ะไต้ฝุ่นฮากิบิสนะคะ
จ่อขึ้นฝั่งญี่ปุ่นวันที่ สิบสอง สิบสาม ตุลานี้

ที่สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นณกรุงโตเกียวนะคะ

ในพื้นที่คันไซและโตไกลนะคะ
บริเวณใกล้เคียงด้วยว่าติดตามสถานการณ์นะคะ
ระวังระวังภัยจากฝนตกหนักลมกันโชคแรงนะคะ
แล้วก็หลีกเลี่ยงการออกจากบ้านนะคะ

เพราะว่าประกาศว่าไต้ฝุ่นหมายเลข๑๙
หรือไต้ฝุ่นฮากิบิสนะคะ
ขึ้นที่ฝั่งคันโตนะคะทางตะวันออกของญี่ปุ่นค่ะ
ช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ตุลาคมนี้นะคะ
คาดว่ากระแสลมในวันที่พายุขึ้นเนี่ยนะคะ
จะมีความเร็วสูงสุด สองร้อยสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ทั้งนี้นะคะนอกจากการห้ามออกนอกเคหสถานแล้วเนี่ยนะคะ
สถานทูตญี่ปุ่นก็ยังเตือน
ให้ตรวจสอบความแข็งแรงของหน้าต่างประตูทุกอย่างแล้วค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยกลัวจะหลุดจะล่วงจะพังลงมาใส่นะคะ
เตรียมอาหารเตรียมน้ำรับสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ

ปลิวเข้ามาเกิดความเสียหายนะคะ
นอกจากนี้ก็ควรเตรียมนะคะ

เขาบอกว่าให้เตรียมตัวพวกประมาณนี้ไว้

ให้มีการแบบภาวะฉุกเฉินว่าต้องมีอพยพนะคะ
แล้วก็ให้ระวังเรื่องสายการบินรถไฟ
คือระวังเรื่องการเดินทางทั้งหมดนะคะ
แล้วก็คิดว่าฝุ่นไต้ฝุ่นลูกนี้เนี่ย
ก็จะกระทบถึงพวกเกี่ยวกับทางรถไฟด้วย

เอาอย่างนี้แล้วกันไหวก็เร่งด่วน

ที่จะประสานกับทางสถานทูตโตเกียวนะคะ

ก็ให้โทรศัพท์ไปที่นะคะหมายเลขนะคะ

แซวมา ฉันตั้งใจอ่าน เมื่อกี้มีคนส่งข้อความมา
บอกว่าสงสารพี่พี่ต้องไปหาหมอทุกอาทิตย์เลยเที่ยวไกล
ไม่ได้พี่ เพราะอะไร ต้องไปตรวจหมอทุกอาทิตย์คืออะไร ทำไมอะ อ๋อ เงินหมด ทำไมเงินหมด ไม่
พี่ต้องไปตรวจคุณหมอทุกอาทิตย์จริงป่ะ ทุกอาทิตย์ตอนนี้ ไตเหรอ
แก่ก็ตรวจตรวจไตนั่นแหละค่ะ

ค่าไตตอนนี้เอ่อสิบเอ็ดสิบสองเยอะเยอะอยู่ค่ะ

แต่ต้องเหลือเท่าไหร่ถึงจะฟอกต่ำกว่าสิบ
ก็น่าจะจริงสิบสองก็ก็นั่นแล้วล่ะ
แต่ว่าพี่ผัดยังอย่างอื่นยังดีหมดไงยังไม่

กินเค็มดื่มน้ำน้อยดื่มน้ำสำคัญมาก
ผัดไม่หิวน้ำเลยเมื่อก่อนวันวันหนึ่ง

พายุก็มายุ่งฉันแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรพี่ไตกับฉันคุยกันได้เดี๋ยวเราเคลียร์กันได้

เออสองครั้ง คือเขาเรียกเป็นเป็นเรียกว่าเป็นเป็นไตวายเฉียบพลันมั้ยหรือไงเขาเรียกว่า ไม่คือเขาเรียกเป็นเขาเรียกเป็นอะไรเป็นเป็นไตเรื้อรังไม่ใช่ เป็นไตวายเรื้อรังถูกไหม เออไม่เฉียบพลันโทษที ไม่เฉียบ มันยังไม่วาย เรื้อรัง เรื้อรังใช่ จะก็อย่าทานเค็มเค็มสำคัญมากแล้วก็อย่าต้องดื่มน้ำ
คือเขาจะมีระดับของเขาถูกไหมพี่ว่าว่าไตเนี่ยต้องระดับต้องสูงกว่าเก้าสิบสูงกว่าแปดสิบต่ำ
มันมีค่าอยู่ใช่แต่พี่ผัดจำเลขไม่ได้
ใช่อีกนิดนึงแต่ถ้าเกิดดูแลตัวเองดีอย่างนี้
คุณหมอสั่งถ้ามันขยับขึ้นมาได้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่กิน นะฮะไม่กินของมัน
ไม่กินอาหารโอเวอร์โหลดอะอาหารเค็มไปรสจัดทุกชนิดน่ะโดยเฉพาะเค็มใช่ไหม
เพราะไตมันจะเอาพวกเกลือแร่ออกไม่ได้ถ้ามันมีปัญหา
แล้วตอนนี้ที่ต้องแล้วตอนนี้ที่ต้องไปหาคุณหมอทุกสัปดาห์เนี่ยคือไปทำอะไรบ้าง?
ก็เจาะเลือดด้วยดูว่าซีดไม่ซีดด้วยถ้าซีดเดี๋ยวไม่มีแรง
อัลตราซาวดูไต ไม่แล้วซาวไตดูยัง ไม่ซาวไม่ซาวเจาะเลือด
ซาวดูไปหมดแล้วค่ะอันนั้นมันไม่ต้องทำบ่อย
อาจารย์หมอคะอาจารย์หมอคิดว่าไงคะ
ไม่อยากรู้คือไตก็คือยังแบบสมบูรณ์อยู่ใช่ไหมหรือว่า
ไม่สิมันก็มันก็ เออมันลดขนาดแล้ว มันมันฟีบลง
แต่เดี๋ยวช่วงหน้าแพทิเซียโดนดราม่าว่าแม่คุณโน๊ตไม่ปลื้ม
เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ โอเค จ้ะ เออ เห็นอก
เป็นอีกหนึ่งดาราที่ชาวเน็ตกำลังจับตามองสำหรับนางเอกสาวแพทิเซียกูธเนี่ย
ซึ่งล่าสุดเธอเพิ่งจะได้ผ่านมรสุมดราม่ารัก
กับหนุ่มโน้ตวิเศษรังศรีสิงห์พิพัฒน์เนี่ยฮะ
ก็คือน้องของสามีชมพู่อะแหละ
หลังจากเริ่มศึกษาดูใจกันมาสักพัก
แต่งานนี้ดูเหมือนข่าวลือเรื่องความรักของทั้งคู่

หลังจากฝ่ายหญิงโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นดูเศร้า

สำหรับรูปชุดปริญญาที่โพสต์เศร้านั้นน่ะ
ไม่คิดว่าจะมีดราม่าเกิดขึ้นหรอก
หลังจากที่คนคงลงลงรูปแบบมันน่าจะแฮปปี้

ซึ่งโมเมนต์ที่ลงภาพมันมีแอบมีกดดันเหมือนกัน

อยู่ในช่วงขั้นตอนการสมัครเรียนพอเรียนเสร็จ

เรื่องการรับงานต่างของน้องเขาด้วย
ส่วนข่าวที่บอกว่าแม่ฝ่ายชายไม่ปลื้ม

เพราะตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปคุยกับทางครอบครัวพี่โน๊ตเลย

ยังไม่ได้มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นไปมากเท่าไหร่

ไม่นี่หรอกค่ะตามใจลูกชาย
ไปเรื่องของคุณเปิ้ลนาคอน

คืออยู่ดีแกหูดับขึ้นมาแล้วแกก็โพสต์ไอจีขึ้นมา
นะครับเดี๋ยวเราไปดูแกโพสต์ไว้แบบนี้ตอนแรก
อ่า ตอนฉันก็ตกใจแม่ ตกใจ

โพสต์ไอจีมา หูดับ หูดับใช่ไหมล่ะ นี่ นี่ไง
หูดับเฉียบพลันไม่ทราบสาเหตุคุณหมอบอกภายในเจ็ดวัน
หากรักษาไม่หายหูก็จะไม่ได้ยินไปตลอดชีวิต
ขออนุญาตหยุดทำการทุกสิ่งเจ็ดวันนะครับทุกคน
นี่แล้วมีเสียงล่าสุดที่พี่เปิ้ลสัมภาษณ์ออกมา
ตกใจจริงแต่ทีนี้ล่าสุดนะครับคุณจูนกัสมานะครับ
ซึ่งเป็นภรรยาของคุณเปิ้ลนาคอน
แกออกมาเปิดเผยถึงอาการป่วยของสามีผ่านรายการหนึ่งนะครับบอกว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยสามีลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ
ที่น้ำท่วมนะฮะที่จังหวัดอุบลราชธานี
แล้วก็ป่วยเนื่องจากติดเชื้อไวรัส
แล้วก็ยังไม่ทันจะหายดีนะครับก็มีภารกิจเดินทางไปต่างประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้อูกันดานะฮะก็อย่าง

คาดว่าอาการหูดับในครั้งนี้เนี่ยน่าจะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสนะครับ
ที่ยังไม่หายขาดประกอบกับการขึ้นเครื่องบินเดินทางไปสองประเทศ
ก็อาจจะมีผลในเรื่องของความกดอากาศระหว่างเดินทาง
กระทั่งอาการหูข้างขวานั้นดับดังกล่าวเนี่ยนะฮะ
โดยล่าสุดคุณเปิ้ลนาคอนก็ไปพบแพทย์เรียบร้อยเอายามาทานแล้ว
แต่ไม่ใช่แพทย์เฉพาะทางนะครับ
จนถึงขณะนี้เนี่ยยังมีอาการอ่อนเพลียขอพักประมาณหนึ่งวัน
ก่อนจะไปพบแพทย์เฉพาะทางอีกครั้งหนึ่ง
ตามที่เพื่อนๆทั้งในแล้วก็นอกวงการบันเทิงนั้นแนะนำเป็นจำนวนมาก
เพราะอยู่บ้านอาจจะไม่สะดวกในการพักผ่อนนะฮะ
เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณเปิ้ลหน่อยฮะ
พอเรากลับมาจากช่วยน้ำท่วมเนี่ย จู่ๆก็เป็นไข้ แล้วก็ไปหาหมอ
หมอก็ตรวจเลือดปรากฏว่าติดเชื้อไวรัสไม่ได้พักผ่อน
อาจจะอยู่ใน ในกลางแดดถึงไม่ช่วยน้ำท่วมแต่ถ้าเกิด ทำอะไรแบบนี้
ก็อาจจะวีคได้เหมือนกัน ลูกอยู่ข้างนี้ ตะโกนเรียกป๊า
แต่เราหันข้างนี้เพราะว่า นึกว่าลูกอยู่ข้างนี้เพราะเสียงมาเข้าเข้าข้างที่เราได้ยินเนี่ย
เราก็เฮ้ย คงไม่ปกติแล้วถ้ารักษาหายภายในเจ็ดวัน ก็จะหายขาด
แต่ถ้าเกินเจ็ดวันแล้วไม่หาย หูคุณเปิ้ล จะไม่ได้ยินตลอดชีวิต
โอ้โห

คนหูบอดเหรอแต่คุณหมอเขาก็บอกว่ามัน มันบอกสาเหตุไม่ได้
เนี่ยแหละครับ ซึ่งตอนนี้ผมไปอุบลไปลงพื้นที่ผมไปมาสองสามครั้งอะนะ

ผมเป็นไข้ก็ตอนนี้ที่เข้าโรงพยาบาลเป็นไข้กลับมาเหมือนกัน
หลังจากนั้นก็มีการตรวจเชื้ออย่างคุณเปิ้ลเลย
ปรากฏว่าหมอก็ไปไปเจอว่าเอ๊ะทำไมผมเนี่ย ให้ยาลดไข้แล้ว
ให้ยานู่นนี่นั่นแล้วทำไมไข้มันยังมันยังสูงอยู่อีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือไม่ยอมลงตามยาที่ให้อะไรอย่างนี้
แล้วก็ปรากฏว่า ไปเหมือนกับไปโดน แมลงหรือแมลงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย

นี่นะบางคนล่าสุดใครว่าอดีตดาราเล่นละครอะ

คนเคยบอกว่ากินหมูดิบก็เป็นสาเหตุนะ

เขาเรียกก้อยเหรอเรียกอะไรสักอย่างอะคือก่อน

ขาด้วยเพราะว่ากิน หมูดิบมันมีเชื้อโรค

แล้วก็มีบอกหมอชื่อหมอหยางอะไรสักอย่าง

ทุกวันมันเกี่ยวกับการกินแล้วก็การพักผ่อนจริง

เท่ากัน เท่ากันแต่ว่า

พี่รุ่นพี่ก้องปิยะป่ะใช่พี่ผัดหนึ่งศูนย์

พี่ก้องพี่พี่เปิ้ลเขาหนึ่งศูนย์เหรอหนึ่งศูนย์
เดี๋ยวต้องขอบคุณทุกท่านก่อนที่เป็นห่วงแล้วก็ส่ง
ส่งมาใหญ่เลยอะส่งความกำลังใจมาให้คุณใหญ่เลยอะ ดี ขอบคุณมากนะ
ด้วยนางเก่ง ไม่ทรมาน โอเคโอเค แข็งแรงไม่เป็นไรหรอก กลับบ้านแล้วนะ นาง ไม่เป็นไรหรอก นางอยู่กับพวก
นี่แหละ วงการเราต้องการพี่อยู่แล้ว ข้างบนเขายังไม่เอานะน้องไอซ์สุดสวยของเรานะ ไม่เอา
นะคะไอซ์อภิษดารนะคะ เผย ช่วยมุกสิอภิสดารเลยก็ต้องบอกว่า เป็นไร
อภิษดา ก็ไม่ทำเถอะ แล้วให้ช่วยมุกยังไงอะ เอาต่อ
นี่รังแก่คนแก่ อะหมดมุ้งมิ้งนะคะ

บอกว่าคิดทำไมต้องถือสคริปต์ขึ้นมาขนาดนั้นล่ะ

เธอแซวจนฉันลืมใส่แว่นไงเข้าใจไหม อ๋อเหรอ

ก็มุ้งมิ้งกับไฮโซนนท์เนี่ย

ภายหลังก็เปิดเผยว่าดูใจกันอยู่นะ

ก็ถ่ายสติ๊กเกอร์กันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง

แอร์เมส แอร์เมส แอร์เมส

ใครทิ้งรองเท้าไว้คู่นึง
แบบนี้แอร์เมสฉันก็มีนะ

ถ้าอ่านข่าวทั่วไปอะน้ำท่วมอะไรเฉย

เพราะว่าทิ้งขยะกันอะไรต่าง
คุณเข้าใจไหมฉันไม่รู้จะอธิบายยังไง

แต่สมมุติถ้าเป็นพูดถึงไฮโซขึ้นมาปุ๊บ

เขาจะขยับเขาจะขยับทันที
ฉันแน่เลยงานเนี้ย

ไม่มีอะไรหรอกค่ะข่าวน้องไอซ์ก็เป็นมีความสุข
มีความสุขแล้วถ้ามีความสุขอย่าไปยุ่งเขามาก
เพราะคนยังไม่คนยังไม่เคยเห็นหมดนี้ในแบบที่เขาลง

คือตั้งแต่เขาออกมารับแหละว่าคนนี้เป็นแฟนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เริ่มที่จะเปิดเผยมากขึ้นแล้วก็เนี่ยมีโหมดมุ้งมิ้ง
ดูสิรักกันมากก็ขนจะขึ้นตามหูตาม

โอเค ต่อไปน้องต่อไม่สนดราม่า
คือเอาล่ะในรอบแปดปีแอปแอปทักษะออนกลับมาเล่นละคร

แอฟทักษะออนกลับมาเล่นละครในรอบแปดปี

ไปเรื่องของ น้องต่อธนภพ

ดราม่าไม่เหมาะเล่นละครคู่กับน้องแอฟนะครับ
ก็เรียกว่ายังไม่ได้มีการเริ่มการถ่ายทำ
ก็เกิดกระแสดราม่าไปแล้วนะครับสำหรับพระเอกหนุ่มต่อธนภพ
หลังจากมาประกบคู่กับนักแสดงรุ่นพี่อย่างแอฟทักษอร
ในละครเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้เธอ
ก็ไม่รู้ นะครับ ว่าส่วนตัวนั้นจะนอยหรือว่าทราบข่าวนี้หรือเปล่านะฮะน่ารัก จังเลย
ล่าสุดครับเจ้าตัวเปิดเผยนะครับว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่มีเกิดขึ้นอยู่แล้ว
สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องเราก็ต้องตอบนะว่ามันมันตอบไม่ได้ว่าเหมาะหรือไม่เหมาะนะฮะ
แต่ค่อนข้างเชื่อว่าตนเองก็เต็มที่นะครับ
ไม่ใช่แค่ผม ทุกคนที่ทำโปรเจกต์นี้ส่วนตัวไม่เสีย self นะครับ
เพราะผมนั้นคิดว่าผมเองเนี่ยโดนกระแสรบกว่านี้มาแล้ว
เราเองก็เป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ได้มีแค่กระแสบวกอย่างเดียว
ก็เหมือนกับสิ่งที่ผมพูดอยู่เสมอว่าเรามีคนที่รักเราเพิ่มมากขึ้น
ผมมองเป็นสัจธรรมเราไม่ได้ทำแค่ความต่างวัย
มันมีสิ่งที่เราอยากทำอีกอย่างผมไม่ใช่คนที่ทำอะไรชิ้นเดียว
ส่วนเรื่องเข้าฉากถ้าไม่มีอะไรเลื่อน
คิดว่าน่าจะกลางเดือนหน้าซึ่งช่วงนี้ก็เตรียมตัวนะครับ
เพราะไม่เคยร่วมงานกับพี่แอฟแล้วก็เพิ่งเคยเจอกันด้วย
พี่ป๊อป ไปด้วย
ไปด้วย ไปเจอกันไง อ๋อเหรอเนาะแต่น้องตอบสุดแล้วตอนเนี้ย ใช่
ต่อเขามีแสงเขามีแสงออร่าออกมาแล้วก็ปล่อยแสงฉ่ำวาว

ถ้าใช้แคที่ดอเขาจะยิ่งชอบ ไม่เหมือน

ทำไม ตอนเข้าวงการไปอีกแบบหนึ่งพอหลังวงการไปอีกแบบหนึ่ง

ไม่ถามว่าพอเข้าวงการดีขึ้น
แต่ว่าก่อนที่จะเข้าที่เชิดห้าเชิดสิบ

อะไรหนุ่มนี่ก็ดีตลอดเสมอต้นเสมอปลาย หนุ่มนี่นะ
เห็นวิ่งอยู่หลังโรงละครเอ็มเทียเตอร์ตั้งแต่หนุ่ม
หนุ่มตั้งแต่ตั้งแต่ฟันยังไงอย่างเงี้ยแล้วยังเงี้ยวิ่งอยู่อะ
หนูไม่เคยดัดฟันนะ ไม่ฟันไม่สวยตอนนั้นหนุ่มไม่
อยู่ดีหนุ่มหล่อขึ้นมา
หนูไม่เคยดัดฟันนะ ใช่รู้ไม่เคยดัด
แต่ว่าแบบคือฟันไม่สวยเป็นคนคือยังเหมือนไม่เหมือนยังโตไม่เต็มวัย
อะนึกออกไหมยังไม่ออกจากดักแด้อีกชุดสุดท้ายอะ ไม่หล่อคือคือ แล้วตรงนั้นหล่อขนาดไหนคะ บ้าฉันว่าหนุ่มกรรชัยหล่อจะ
ตอนเด็กเขาไม่หล่ออย่างนี้อยู่ดีน้องหนุ่มก็หล่อหล่อแบบอยู่ดี น้องหนุ่มว่ะเออ เอานะ น้องหนุ่ม
น้ำระพีพัฒน์ก่อนดีกว่า เมื่อก่อนฉันเรียกเขาหนุ่มกัญจรหนุ่มกัญจรน่ะจำได้ไหม
ก่อนแล้ว เดี๋ยวนี้ดีแล้วรู้จักเอาตัวรอดเยอะ ชมชมชมพี่ชม น้ำและพีพัฒน์ดีกว่าคนนี้น่าคบกว่าเยอะ นะคะคนนี้เนี่ยเขา จาก ชมหรืออะไรชม
เหมือนกับเอาของมาเพิ่มในที่เขาเยอะๆที่นู่นนั่นนี่ที่เขาชอบใช้ชีวิตเป็นกลับคืนสู่ธรรมชาติวัวควาย
อมอยู่แล้วนะ ก็พอคุณชาวบ้านเขาเริ่มเผาตอนเย็นน่ะ หอบเป็นหอบต้องกลับเออเนี่ยอย่างเงี้ยแต่พี่ก็ชอบนะเนี่ยใครๆก็อยากมีชีวิตอย่างนี้แหละค่ะ ผัด อยู่ได้ไหม โอ้
แต่คงไปเป็นภาระคนแถวนั้นเราว่าเราก็เลยไม่เอาดีกว่าอยู่นี่

เรียกได้ว่าหลังจากกลับมารับงานเบื้องหน้าในวงการบันเทิงอีกครั้ง
ตั๊กบงกฎเนี่ยก็มีลุคสวย

ตั๊กก็ได้เผยภาพเบื้องหลังการถ่ายนิตยสารแพลวนะฮะเดือนพฤศจิกา
ลงไอจีให้แฟนติดตามกันนี่ ดูสิ
จริงนะฮะนางใส่ชุดเดรสสุดหรูของเวอร์ซาเช่เนี่ย
มีความแซ่บนะแหวกอกโชว์แผ่นหลัง
โพสต์เบาแต่สวยสง่าสะกดตาพร้อมระบุว่า
ถ่ายเล่นระหว่างรอจัดไฟ

รวยน้องตั๊กคนรวยนี่แปลกนะยิ่งรวยยิ่ง
คือมีอยู่ช่วงหนึ่งคุณตั๊กนี่อ้วนมากอ้วน
ตอนนี้หุ่นกลับมาดีกว่าเดิมด้วย

ผมอยากให้เป็นแรงบันดาลใจของโอภักจีรา

ไม่เธอแต่มันจะต้องคนรวยด้วยเธอถึงจะทำได้อย่างนี้

ไม่เกี่ยวกับเรื่องคนรวยหรอกเขาออกกำลังกาย
เขาออกกำลังกายแล้วเขาคุมอาหาร

คุณโอล่ะยัดพนันอย่างเดียว
เพื่อนรักค่ะคุณโปรโมทละครเอ้ยโปรโมทฟุตบอลหน่อย

ร่วมกันเชียร์ถ่ายทอดสดฟุตบอล
อุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทย

ซึ่งเป็นอันดับที่เก้าสิบของโลก
ตั้งแต่หกโมงครึ่งหลังจากนี้ครับต่อเลยฮะ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะ